แต่ถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมได้รับเงินเยียวยาชดเชยมา
ผมขอเอาไปบริจาคทำบุญทั้งหมดเลย

ทำบุญบริจาคทั้งหมดเลยสิ่งที่เราเสียไปมันมากกว่านั้นเยอะครับ
เพราะว่าพูดตรงก็ โดยจำนวนเงินกับจำนวนวัน
จะเป็นคนไหนก็แล้วแต่จะกี่วันก็แล้วแต่

ใช่มันไม่คุ้มค่ากับการที่เราต้องเข้าไปอยู่ข้างในเลย
แม้แต่วันเดียวก็ไม่อยากให้ใครเข้าไป
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นคุณเบนส์แล้วบอกว่าเงินไม่ได้เยอะแยะนะครับ
ผมว่าไม่ว่าจะคนไหนอาชีพอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

ถ้าคุณต้องเป็นเป็นแพ้ในคดีนะ
หรือว่าต้องต้องโทษอยู่ในเรือนจำเกินจำนวนวันของคำพิพากษาระหว่างสู้คดี

กับเงินสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยบาทต่อวันที่ได้มา

ครับมันไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้เลย

ก็จริงการที่ผมเข้าไปใช้ชีวิตข้างในมันก็ทำให้เราได้มีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น
ก็เราก็จะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ใช้ชีวิตอะไรก็อยากจะให้คิดเยอะรอบครอบ
ไม่ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท

ขอให้เดินหน้าต่อไปกันแล้วกัน

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง